คุณผู้ชมการซื้อขายของออนไลน์เนี่ยต้องระมัดระวังนะ
มันมีเหตุการณ์เรื่องของการหลอกขายของแล้วไม่ส่งของเนี่ย
หลายต่อหลายครั้งแต่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นประเด็นหนักมาก
เพราะว่าคนที่ไปหลอกเขาเนี่ยนามสกุลจันโอชา
ไม่มีคนดังไม่มีใครไม่รู้จักนามสกุลนี้ค่ะ
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ
ทางนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณรองประหลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
และพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยมาแถลงข่าวด้วยตัวเองเลย
เป็นการจับกลุ่มนายทัศน์ภูมิหรือว่านัทอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
ที่ไปหลอกลวงขายนาฬิกาผ่านเฟซบุ๊กแล้วไม่ส่งสินค้า
คือทางปอทเนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนจากประชาชนมานะคะ
ว่ามีคนใช้บัญชี Facebook ชื่อว่าสุรินยาจันโอชาโอ้โหถามจริงๆเถอะ
มีใครไม่รู้จักบ้าง ตั้งใจที่จะให้เข้าใจว่าเขาอะเป็นญาติโกโหติกาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มันก็ผิดตั้งแต่ต้นก็คือมีเจตนาตั้งใจหลอกลวงค่ะ
เพื่อที่จะต้องการให้คนรู้สึกว่าเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือนะ

ซึ่งพอตรวจสอบไปเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าทำผิดจริง

ก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับ

คอมมาหนึ่งเครื่องยึดสมุดบัญชีหนึ่งเล่ม
แถมยังมีเงินคงค้างอีกสามหมื่นบาทกับนาฬิกาจำนวนหนึ่งด้วย
เจ้าตัวเขาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
สาเหตุที่ใช้นามสกุลนายกก็เพื่อจะเพิ่มความน่าเชื่อถือ
ให้คนเชื่อว่าเกี่ยวข้องกันนะเป็นญาติกัน
ซึ่งครั้งแรกก็ซื้อขายนาฬิกาจริง
และใช้วิธีแฝงตัวตามกลุ่มซื้อขายนาฬิกา
หรือว่าช่องทางที่มีคนมาแสดงความคิดเห็น
เพื่อเสนอขายนาฬิกาที่ถูกกว่าท้องตลาด
ประมาณ สองถึงสามพัน บาทจากปกติ สามถึงสี่พัน บาท
ทำมาแล้วแบบนี้กว่าร้อยครั้งประมาณสี่เดือนได้
แล้วได้เงินไปจำนวนมากถามว่าเอาเงินไปทำอะไร
เอาไปเล่นพนันค่ะ ติดการพนันนี่ไง คะ
สุดท้ายแล้วโดนแจ้งข้อหาไป
ผิดพรบคอมพิวเตอร์หลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ต่างนานา
อัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

แถมยังโดนช่อกงประชาชนไปอีกหนึ่งข้อหาค่ะ
จำคุกไม่เกินห้าปี ห้าปี ปรับไม่เกินหนึ่งแสนเหมือนกัน
ถูกนำตัวฝากขังสารอาญาเรียบร้อยแล้วนะคะ